คุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะคะ
วิศวกรวัยห้าสิบยิงเสียชีวิตที่สะพานปลาอ่างศิลา
เริ่มต้นจากลักษณะของการจอดรถขวางทางกัน
ซึ่งล่าสุดนะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ลูกชายเนี่ยไม่ได้เริ่มก่อนตั้งใจจะเดินเข้าไปเพื่อเจรจาเท่านั้น
ณตอนนี้ทางครอบครัวได้เดินทางไปติดต่อขอรับศพ
เพื่อนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพค่ะ
นางมณีพรพึ่งผายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี และญาติเดินทางไปรับศพ
นายนวพลอายุ สิบเจ็ด ปี ลูกชายที่ห้องดับจิตโรงพยาบาลชลบุรี
บรรยากาศโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมหลังจากนายนวพลนั้น
ถูกนายสุเทพโพธิสมบูรณ์อายุห้าสิบปีเป็นวิศวกรนะคะ
ยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์จอดรถขวางทางการ
แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันขณะไปซื้ออาหารทะเลที่สะพานปลาอ่างศิลา
โดยจะนำศพนายนวพลไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานครค่ะ
ด้านเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายก็เล่าว่าวันเกิดเหตุตัวเองอยู่ในรถตู้และเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ยืนยันว่านายนวพลและเพื่อนไม่ได้เข้าไปทำร้ายนายสุเทพก่อนค่ะ
แต่ฝั่งนู้นเขาฝั่งผู้หญิงเขาเปิดประตูออกมาก่อนเองนะ ในในข่าวว่า ทางกลุ่มวัยรุ่นไปชกต่อยเขาก่อน ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ทุกคนลงไปจะไปคุยหมดยังไม่มีใครทำอะไรเลย
แบบ มีแต่ฝั่งนู้นอะฝั่งผู้หญิงอะเขามาจิกแบบจิกเสื้อแฟนหนูก่อนไง
เขาก็มันก็สะบัดหนีออกไปแล้วก็ไปไปฝั่งคนขับ

คุณผู้ชมคะคือต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยในโลกโซเทียล
ก็มีการวิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
บางส่วนก็มีการต่อว่านายนวพลผู้เสียชีวิตด้วย
แม่ของผู้เสียชีวิตก็เลยย้อนถามกลับมาค่ะ
ว่าทำไมถึงโพสต์ต่อว่าลูกชายแบบนี้
หาว่าไปรังแคคนแก่ก่อน
ทั้งที่ลูกชายก็มีแค่มือเปล่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายแค่จะเข้าไปพูดคุยตกลงกัน
แต่คู่กรณีได้ขึ้นลำกล้องปืนรอเอาไว้แล้ว

ลองฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ไปจะไปคุยเข้าใจป่ะไปไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยซิมอะไรอะไรแม่เขาอะไปดึงคอเสื้อเขาคุยไม่รู้เรื่องแล้วเขาวิ่งอ้อมจะไปคุยกับคนขับ ก็เลยโดนไอ้นั่นขึ้นลำกล้องไปแล้ว ปั้งเลยแล้วผู้ชาย
คนดีเหรอคุณไปเที่ยวกับพ่อกับแม่กับลูกคุณพกปืนไปด้วยเหรอ คุณเป็นใครอะตำรวจเขายังไม่กล้าพกเลยอะ
ตัวคุณแม่นะคะก็ยังฝากไปถึงตำรวจจราจรที่เข้ามาห้ามให้ออกมาชี้แจง
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุสอบปากคำเฉพาะคู่กรณีแต่ไม่สอบปากคำเพื่อนๆเลยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนั้นเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหานายสุเทพในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะให้ประกันตัวออกไปค่ะวงเงิน สองแสน บาทเนื่องจากมองว่าผู้ต้องหาไม่มีเจตนาหลบหนี
ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการเรียกพยานค่ะที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำ
แล้วก็จะนำคลิปจากกล้องในรถมาประกอบในการทำสำนวนคดีด้วย